มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็มีการเอาคลิปมาตั้งคำถามกับทางออนไลน์

เขาบอกว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาบอกเขาเจอรถเก๋งขับปาดเขาก่อนที่จะถึงด่าน
จ่ายเงินค่าผ่านทางพิเศษ แล้วคนที่ขับปาดเขาเนี่ย ครับ
ก็คือลงมาเถียงลงมาต่อว่าที่รถเขาถูกปาด
เขาชักไม่แน่ใจเขามีกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้
แต่ไม่แน่ใจว่าตกลงตัวเองผิดหรือตัวเองถูก

มันให้ออกซ้าย ไม่ขึ้นทางด่วน

อุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ

พี่ไอ้ระวัง อุ้ย

ฉันอยู่หน้าคุณไม่เห็นเหรอ

ฉันเปิดไฟเลี้ยวมา เดี๋ยว

ผมมาอะไร ขนาดฉันอยู่แซงหน้าเธอมา เธอก็ยังจะมาปาดฉันอีก

ผมจะออกซ้าย อะ

ถ้าเป็นผมผมก็ไม่รู้จะเถียงอะไรกลับเหมือนกัน

เราก็คงต้องเราคงงงเหมือนกันเอ๊ะหรือเราผิดจริง

ชาวเน็ตเขาตั้งชื่อคลิปนี้บอกว่า

นี่เป็นประเด็นที่เจ้าของเจ้าของคลิปนี้

หรือผมถูกผมชักไม่แน่ใจ

มาลงถามชาวโลกออนไลน์

คุณไอซ์เจ้าของโพสต์บอกว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
รถมาตามถนนจะไปด่านเก็บเงินทาง

แล้วรถคู่กรณีคันขาวเนี่ยค่ะ

แล้วก็แซงซ้ายแล้วปาดอย่างที่เราท่านเห็นกันนี่แหละ
รถเขามีรอยเฉียวนะจริงมีรอยเฉียวนิดนึง
เขาก็เลยเรียกคู่กรณีลงมาถามว่าเอาทำไมขับแบบนี้
แล้วก็เป็นอย่างที่เราเราท่านเห็นนี่แหละค่ะ
คือโดนต่อว่าซะอย่างนั้น เอาไปฟังหน่อยค่ะ ครับ
เขาก็เถียงผมว่าผมปาดเขาผมปาดเขาผมปาดเขา
ผมว่าผมปาดพี่ตรงไหนพี่ปาดผม

พี่บอกพี่จะออกขวาก็บอกทำไมพี่ไม่อยู่ขวา
พี่จะออกขวา อืม ออกเข้าด่านนะครับ

ผมก็บอกเอางั้นพี่ดูคันอื่นเขา
ผมก็ยืนชี้ให้เขาดูว่าคันหลังเขาขับกันมายังไง
ก็ดูผมพี่ก็ดูสองเลนเนี่ยเขาออกซ้าย
เขาเล่นใหญ่จนแบบคุณไอซ์เริ่มงง
ผมผิดหรือเปล่านะคะแต่เหตุการณ์นี้คุณไอซ์บอกว่า
ก็ไม่ได้แจ้งความอะไรนะคะส่วนรอยเฉียวชนตอนนั้นเนี่ย
คู่กรณีก็สอบถามแล้วเรียกประกันหรือเปล่า
แต่พออีกฝ่ายสงบลงเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ก็คุยกันได้นะคะส่วนที่เอามาโพสต์เนี่ยก็เพื่อเพื่อความแน่ใจ
ตกลงตัวเองผิดหรือถูกเพราะเห็นอีกฝ่ายนึงเนี่ยยืนยันว่าเขาถูก

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีการติดต่อมาจากรถเก๋งคันดังกล่าวแล้วค่ะ
แสดงความสำนึกผิดแล้วก็ขอให้ลบคลิปนี้ด้วย นะคะ อืม